ขีดเส้นใต้เมืองไทยช่วงนี้ยังอยู่ที่เรื่องของเสือนะคะ ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ก่อนหน้านี้พบเสือพยายามจะขนย้ายและไปพบอย่างอื่นอีกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซากลูกเสือที่ถูกแช่แข็งไว้กว่า สี่สิบ ตัว
รวมทั้งเมื่อวานนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่พยายามที่จะขนย้ายนะคะเครื่องรางของขลัง
ออกจากวัดแห่งนี้เป็นการลักลอบนะคะ ใช่ ค่ะนับหมื่นชิ้นเลยนะคะมีตะกรุดด้วยใช่ไหม ครับ
มาฟังการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะคะ จากคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะ ในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ เชิญค่ะ

ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นข่าวใหญ่ที่ตกตะลึงกันพอสมควร

ข่าวนี้เวลาแพร่หลายออกไปทั่วโลก

เพราะว่าแนวโน้มของยุคปัจจุบันก็คือว่า
คนหันมาพิทักษ์รักษาสัตว์ป่าสัตว์คุ้มครองกันมากขึ้น
เขาจึงมีอนุสัญญาต่างๆกันระหว่างคนในประเทศทั้งทุกประเทศที่เป็นสมาชิก
แล้วอยู่เรื่องนี้มาเกิดที่เมืองไทยของเรา
เกิดที่อื่นไม่ว่าหรอกครับ

ดูเหมือนครั้งแรกที่เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องเสือที่วัดหลวงตาบัวเนี่ย
ก็เป็นว่าเออเลี้ยงเสือไว้ในเขตอภัยธาน
เลี้ยงเสือไว้เพราะว่าด้วยความเมตตาคนก็ไปดูกัน
แต่ว่าไปไปมามาภาพที่ท่านเห็น
เนี่ย เอาไปดองและไปทำเป็นเชิงพาณิชย์
ทุกชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับเสือ

ทำเป็นตะกรุดทำเป็นอะไรก็ได้
ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเสือ
เขาเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่ศักดิ์สิทธิ์

เนื้อเสือหลายประเทศเขาก็กินกัน

ฉะนั้น พอกลายมาเป็นเรื่อง
ทำกันเชิงพาณิชย์ทำกันในวัด
ฆ่าสัตว์ฆ่าเสือลูกเสือตัวเล็กก็ไม่เว้น

ทั่วโลกที่เขาติดตามเรื่องนี้
เขาก็งงว่าประเทศไทยนั้นเป็นชื่อว่า
ได้ชื่อว่าเป็นศูนย์กลางศาสนาพุทธของโลก
ศาสนาพุทธไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยหรอกครับ
แต่ว่าศาสนาพุทธมาเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดในโลก

เขาถึงจัดกันว่าเราเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนา
แล้วเรื่องของวัดเรื่องของพระ

เราสอนให้ปฏิบัติดีปฏิบัติงาม
เรื่องไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นเรื่องใหญ่

ฉะนั้นเรื่องนี้เราเสียหาย

เราไปละเว้นละเมิดสนทิสัญญาผิดกฎหมาย
เสียหายทั้งแง่ในความเป็นเมืองพุทธ
เมืองพุทธแท้ทำไมมีอย่างนี้
ศาสนิกอื่นเขาจะคิดยังไง

เขาพยายามจะเผยแพร่ศาสนาอื่นเข้ามาในบ้านเรา
เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเหยื่ออันโอชะเลยครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่

แง่ที่ว่าเป็นเมืองพุทธ
แง่ที่ว่าเราปล่อยประละเลย
ให้มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นยังไง
ทั้งหมดนี้คำถามก็คือว่า
มันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรล่ะครับ
ต้องกลับไปเรื่องเก่าเลย
ว่าเกิดขึ้นมาเพราะการปกครองสงฆ์ของเรา

ระยะหลังก่อนที่จะมีเรื่องข่าวเรื่องเสือ
เรื่องอะไรที่กาญจนบุรีเนี่ย

มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับพระโผล่ขึ้นมา
ตามโลกออนไลน์แล้วกลายมาเป็นข่าวโทรทัศน์

มั่วสุมกันเล่นการพนัน
เสพยาบ้ามั่วสุมเรื่องศรีกา

เป็นข่าวถ้าจะเอาจริงเป็นข่าวได้เกือบทุกวัน
แต่คนในวงการสื่อเขาก็มองว่า
ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ไม่อยากจะนำเสนอข่าว

ฉะนั้นคำถามก็คือว่า

เพราะ วงการสงฆ์นั้นตาม กฎหมาย
เราปล่อยให้สงฆ์ปกครองกันเอง
เริ่มตั้งแต่เรามีมหาเถระสมาคม

มหาเทระสมาคมพระสังฆราช

ถัดมาก็มีหนเหนือหนกลางหนใต้
ถัดมาก็มีเจ้าคณะภาค
รองจากเจ้าคณะภาคก็มีเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะจังหวัดก็เหมือนผู้ว่าราชการจังหวัดของสงฆ์
มาก็มีเจ้าคณะอำเภอก็เหมือนในอำเภอของสงฆ์
มีเจ้าคณะตำบลก็เหมือนกำนันของสงฆ์
แล้วก็มีเจ้าอาวาสปกครองสงฆ์ภายในวัด
ถ้าการปกครองกันเองของสงฆ์ไม่อ่อนแอไม่หย่อนยาน
เรื่องเหล่านี้มันเกิดไม่ได้หรอกครับ
ระยะหลังที่เกิดขึ้นมามากก็เพราะว่า

พระลูกวัดไม่เกรงใจเจ้าอาวาส
ถ้าพระลูกวัดเกรงใจเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสลงโทษเด็ดขาดหน่อยพระลูกวัดก็ทำไม่ได้
แล้วบางทีเจ้าอาวาสก็ทำเสียเอง
เจ้าอาวาสก็ไม่เกรงใจเจ้าคณะตำบล
บางทีเจ้าคณะตำบลทำซะเอง
เจ้าคณะตำบลก็ไม่เกรงใจเจ้าคณะอำเภอ
เจ้าคณะอำเภอก็ไม่เกรงใจเจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะจังหวัดก็ไม่เกรงใจเจ้าคณะภาค
และในที่สุด กระบวนการปกครองวงการสงฆ์
จึงหย่อนยานใครจะทำอะไรก็ได้
เพราะไม่เกรงใจกัน
เคยมีการเรียกร้องหลังจากที่มีการยึดอำนาจ
ว่าในการปฏิรูปต่างของประเทศไทยเนี่ย
ควรจะมีการปฏิรูปวงการสงฆ์วงการศาสนาด้วย

สปชเขาจึงมีคณะกรรมธิการชุดหนึ่ง
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปฏิรูปวงการศาสนา
ชื่อจริง ๆ นั้นยาว แต่ชื่อสั้นๆก็เรียกว่า
เป็นคณะที่วางแผนจัดการเรื่องการปฏิรูปวงการศาสนา
แต่สุดท้ายก็ก็ล้มไป
ที่ล้มไปเพราะว่า บางคนในคณะกรรมธิการปฏิรูป
หรือตัวประธานกรรมการปฏิรูปศาสนาเองก็สุดโต่ง
คือออกมาในลักษณะที่จะไปหักล้างถางพรงกับวงการสงฆ์
วงการสงฆ์เขาก็ตั้งหลักได้ วงการสงฆ์ก็ไม่ยอม
ในที่สุดกระบวนการปฏิรูปศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนา
หรือปฏิรูปพระ ในที่สุด ล้มกลางคันครับ
ไปไม่ถึงไหนที่จริงเจตนานั้นดีแน่
เพราะว่าเราจะปล่อยให้วงการสงฆ์ปกครองกันเองแล้วมีลักษณะ หย่อนยาน
มีลักษณะอ่อนแอปกครองกันเองไม่ได้แบบนี้
มันจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นบ่อยมาก

อาจจะเป็นเพราะว่า มีคนบอกว่าสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีโซเชียลออนไลน์ไม่มีมีเดียเหล่านี้
พระทำอะไรคนก็ไม่ค่อยรู้
แต่เดี๋ยวนี้คลิปแบบนี้มีเกือบทุกวัน
มีเกือบทุกวัน สุดแท้แต่ว่า สื่อหลักจะเอามาขยายผลหรือไม่เท่านั้นเอง
ฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าลองกลับวนกลับไปดูใหม่อีกทีนึงซิ
ว่าในกระบวนการปฏิรูปทั้งหลายทั้งปวงที่กำลังดำเนินการอยู่
สปทรับไม้มาจากสปชขณะนี้
คอสชรัฐบาลลองตั้งวงคุยกันหน่อยใช่ไหมครับว่า
เราจะปฏิรูปเรื่องเหล่านี้ กันอีกสักครั้งหนึ่งเป็นไรไหม

ไม่งั้นแล้วก็ดูสิครับเหตุที่เกิดขึ้น
วัดหลวงตาบัวที่กาญจนบุรีเนี่ย
ถ้ามีการเอาใจใส่กันเสียหน่อย
เรื่องเหล่านี้มันเกิดไม่ได้หรอกครับ
แล้วถึงขนาดว่าฆ่าลูกเสือแล้วเอามาดอง

เลี้ยงไว้เพื่อฆ่าเพื่อเป็นเชิงพาณิชย์
เกิดขึ้นมาได้ยังไง ในบริเวณวัด
เกิดขึ้นมาได้ยังไงในเขตอภัยธาน

ฉะนั้นเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว
เราไปห้ามสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้
แต่ว่าเราหาทางป้องกันได้

วงการ พระสงฆ์องค์ขเจ้าจะมีเรื่องแบบนี้อีกเยอะ
แต่ก่อนเราก็บอกว่า
เออพระป่าเนี่ยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ

จะไปไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ย

เพราะเขาบอกว่าวัดบ้านมีแต่สวดมนต์
วัดป่าสอนสมาธิสอนกรรมฐาน

แต่นี่เกิดกับวัดป่าเสียเอง

ฉะนั้นขีดเส้นใต้วันนี้
ขอเรียกร้องไปถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่า
เรื่องการปฏิรูปศาสนา
เรื่องการปฏิรูปวงการสงฆ์
ที่เคยเริ่มต้นขึ้นมาในยุคแรก
ของการคอสชเข้ามารัฐบาลเข้ามาเนี่ย
อยากให้ไปดูซิว่าในสปทเนี่ย

จะทบทวนเรื่องนี้ด้วยกันยังไง

ผมว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้น

น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องไหม
ที่จะต้องมีการปฏิรูปในรัฐบาลชุดนี้ให้สำเร็จนะ
ให้สำเร็จเพราะตอนเริ่มต้นก็คุยกันนะครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยก็เกิดกรณีขัดแย้งกัน
ก็ไม่อยากว่าจะระหว่างจะมาทะเลาะกันเอง

ครับ ค่ะ ขอบคุณคุณสุภาพนะคะสำหรับการวิเคราะห์ครั้งนี้

มีข่าวเกี่ยวกับพระเยอะจริงนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความขึ้นมาหน้าจอเหมือนกันว่า
พักนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นกับวัดกับพระเยอะเหลือเกิน
อยากให้สร้างความศรัทธากลับคืนมาในส่วนของพระสงฆ์แล้วก็วัดนั่นเองนะครับ